มาทิ้งท้ายเบรกนี้เป็นเรื่องเตือนภัยคุณพ่อคุณแม่
อย่าเลี้ยงลูกด้วยโทรศัพท์มือถือ
อย่าเอามือถือให้น้องเล่นโดยที่คุณไม่กำกับดูแล

จู่รถไปจอดหน้าบ้านสี่คันมาส่งอาหารแม่ก็
แต่ลูกเขากดสั่งมาสี่เจ้า ไปจอดหน้าบ้านแม่บอกว่า โอ้ยเก่งทำได้ไงอะ
โอ้โหนับเงินควักจ่ายแทบไม่ทัน
ลูกเก่งเหลือเกินอายุสี่ขวบสั่งอาหารไปสี่เจ้า

แม่แทบช็อกโอ้โหจะเอาเงินจากไหนจ่าย
นั่นน่ะสิแม่ตกใจใครสั่งมาเยอะขนาดนี้
ก็เลยแบบแม่ก็ขำแล้วก็แบบก็ลูกอะเนอะ
มาโพสต์เล่าให้ฟังใช่ไหม ก็เลยโพสต์เล่าเป็นอุทาหรณ์
สอนคุณพ่อคุณแม่เธอบอกว่าปล่อยให้ลูกชายสี่ขวบชื่อน้องเนส
เล่นมือถือคนเดียวลำพังปรากฏว่าลูกมือลั่น
คันแรกสั่งไปหนึ่งร้อยเก้าบาทคันที่สองเนี่ยสามร้อยหกสิบเก้าบาท
คันที่สามเบาหน่อยเก้าสิบเก้าบาทคันที่สี่แปดสิบเก้าบาท
แต่พอบอกคันที่สามที่สี่ก็โชคดีคือเขาไม่เอาอะ
เขาไม่เก็บเงินเขาก็สงสารคุณแม่ฮะ
เขาก็เลยไม่เอาเงินคือเก้าสิบเก้ากับแปดสิบเก้าบาท
เขายกเลิกคำสั่งไปได้ทันเวลา
ก็เลยไม่ต้องจ่ายแล้วก็ทิ้งท้ายว่า
อย่าปล่อยให้ลูกเล่นมือถือลำพัง

ที่เด็กเล่นมือถืออันนั้นโตกว่านี้อีกนะ
เล่นมือถือแล้วกดเติมเงินเกมไปเรื่อยเป็นหมื่นอะ
ถูกต้องถูกต้องโอ้ยเด็กเนอะเด็ก